ตำรวจนครบานห้วยขวางร่วมกับตำรวจรถไฟ
ก็สามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาหลอกขายกล้องฟุ้งฟิ้ง

มูลค่าความเสียหายครั้งนี้ก็กว่า สองแสนบาท

ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบานห้วยขวาง
แถลงผลการบูรณาการร่วมกับตำรวจรถไฟ
จับนายธนกรพุทธหอมเป็นผู้ต้องหา
หลอกขายกล้องฟรุ้งฟริ้งผ่านสื่อโซเชียลนะคะ
โดยจับกุมได้ระหว่างที่ผู้ต้องหารายนี้
กำลังเดินทางด้วยรถไฟขบวนกรุงเทพเชียงใหม่
ผ่านจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
ทางผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลห้วยขวางบอกว่า
จากการสอบปากคำผู้ต้องหาก็รับสารภาพ
หลอกขายสินค้าในราคาที่ต่ำกว่าท้องตลาดประมาณ ห้าพัน บาท
พอเหยื่อหลงเชื่อโอนเงินมาให้ก็พยายามบ่ายเบียง
อ้างว่าสินค้ามีปัญหาหรือว่ายังมาไม่ถึงบ้าง
จึงทำให้ไม่สามารถจัดส่งได้
แต่ถ้าหากผู้เสียหายจะแจ้งความ
ก็จะหาเงินจากลูกค้ารายใหม่มาคืนให้ค่ะ
ทำแบบนี้มาตั้งแต่เดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แล้ว
มีผู้เสียหายหลงเชื่อกว่า ยี่สิบ คน
ทั้งในพื้นที่กรุงเทพ ปริมณฑล และก็ต่างจังหวัด มูลค่ารวมๆแล้วก็กว่า สองแสน บาท พร้อมกันนี้ผู้ต้องหายังสารภาพด้วยนะคะ ว่าเลียนแบบพฤติกรรมการหลอกขายสินค้าผ่านเว็บไซต์ต่างๆ โดยอาศัยความโลภ
ของผู้ซื้อที่ต้องการได้สินค้าราคาถูกค่ะ เบื้องต้นได้ลองขายของทางอินเทอร์เน็ตก่อน หลังจากขายได้เนี่ยก็รู้สึกว่าเห็นว่าเนี่ย มีเจ้าอื่นหลอกขายคนอื่นได้บ้าง
ตัวเองก็เลยอยากจะลองทำบ้าง พอหลอกขายได้หนึ่งราย ก็เริ่มทำเป็นรายที่สอง พอโดนรายที่หนึ่งทวงมา ก็หาเงินรายที่สามรายที่สี่เอามาให้รายที่หนึ่งนะครับ เจ้าไหนทวง เจ้าไหนจะเอาเรื่อง ก็หาเงินมาชดเชยเขา
โดยวิธีการหลอกขายแบบนี้อีกนะครับเป็นทอด
พันตำรวจเอกกัมพลนะคะ ก็เลยอยากฝากเตือนประชาชน
ว่าการจะซื้อสินค้าเนี่ยควรจะนัดรับของ
หรือว่าจ่ายเงินปลายทางดีกว่าการโอนเงินให้
เพราะแม้จะมีการขอบัตรประชาชนทางอินเทอร์เน็ต

จากการตรวจสอบประวัตินายธนกรพบว่ายังมีหมายจับค้างเก่า
คดีเดียวกันเนี่ยแหละค่ะของศาลจังหวัดเลยและศาลแขวงเชียงใหม่ด้วย
เบื้องต้นทางตำรวจก็แจ้งข้อหาช่อกงประชาชน
พร้อมรวบรวมพยานหลักฐานดำเนินคดีเพิ่มเติม
ฐานนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ค่ะ